สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับสองตายายที่แม้ร่างกายจะไม่สมบูรณ์ และอยู่ในวัยที่โรยรา อีกทั้งวิกฤตยังเคยทำให้ท้อหลายต่อหลายครั้ง
แต่เพื่อหลานตัวเล็กตากับยายจึงมีแรงฮึดและพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้อย่างสุดหัวใจ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
ตอนนี้อยู่ที่บ้านอยู่สามคนจ้ะตากับยายแล้วก็หลานค่ะ
มีคุณตาประหยัดแล้วก็ หลานชื่อโฟกัสแล้วก็ยายสมบูรณ์
เนี่ยค่ะ เนี่ยตัดหัวอย่างนี้แล้วก็อ่าโอ๊ย ให้ตัดตรงตูด ชื่อเด็ก
ชื่อเล่นชื่อโฟกัส อายุแปดขวบค่ะ สอนน้องโฟกัสมาตั้งแต่น้องโฟกัส

มาช่วยล้างชามหุงข้าว ล้างเกลี้ยงๆนะลูก จ้า ช่วยกวาด
แล้วก็ล้างจานแล้วก็ สบายที่นอน
แล้วก็หุงข้าวค่ะ โฟกัสอยู่พอดีเลย โรงเรียนก็จะมีโครงการเยี่ยมบ้านเด็ก
ก็จะมาเยี่ยมบ้านโฟกัส
แรกก็ไม่รู้เลยว่าทางบ้านเป็นยังไง
เพราะว่าเด็กอยู่ที่โรงเรียนสดใสล่าเริงน่ารัก
บ่งบอกเลยว่าสภาพทางบ้านคือไม่มีพ่อ

พอเลิกกันก็เขาก็เอาลูกมา
ก็เอาโฟกัสมาไว้เพราะว่าเขาเลี้ยงไม่ได้
ตาเขาก็พิการ

ก็บอกไม่พอเอาน้ำมันมาราดเลย

ตายหมดเกลี่ยมหมดเลย
หลังจากนั้นคืออุบัติครับ

หลังจากนั้นโดนไฟมาหมดตลอดเลย

ก็กรรม พอชีวิตผ่านไปก็มาอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่ก็อยู่ได้มาสิบหกปี

ขนาดขาเขาพิการมือพิการเขาก็ทำมาตลอด
เมื่อก่อนนี้เขาไม่เคยออกไปข้างนอกเลย

เหตุการณ์ที่ทำให้ผมเสียใจมากที่สุดก็คือ

แบบชนิดว่าเราไม่คาดคิดว่ามันจะหายหรือเปล่า

ใช้รถมอไซค์ลากรถรุ่น

พอไปถึงตรงนั้นรถมันออกมา
ตัดหน้าชนเปรี้ยง

นะไม่รู้จะว่าร้องอะไรมันเจ็บมันปวดมากเลย

ก็บอกกับนั่นว่ากดหาลูกสาวที

แม่โดนรถชนแม่อยู่ข้างถนน
โทรบอกพ่อทีนะให้ไป

เขาบอกว่ายายเกิดอุบัติเหตุ
ตอนนี้รถมูลนิธิไปส่งโรงพยาบาลแล้ว

ว่าเขาเป็นหลักเลยไงใช่ไหม

เขาก็ไปพาใส่เหล็ก

ไม่สามารถจะเอาขาลงไปยันดินได้
พอยั้งดินแล้วมันก็จะลาว
นี่แหละทำให้คุณตาเสียใจ
ตอนแรกคิดเดี๋ยวก็หาย

ชีวิตอยู่กันมาสี่สิบกว่าปี ไม่เคยมี
อย่างนี้เลย ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย ตาเหนื่อยมาก
ถ้าล้มปุ๊บมันก็จบแล้วอะ แล้วยายมาล้มอีกคนหนึ่งจบเลย ชีวิต
ตอนที่ยาย แบบว่าทำอะไรก็ไม่ได้
ยายก็อยู่ไปทำไมวะ
ให้เขาไปภาระให้เขา
ลำบากเขาจะได้เพื่อเขาจะอยู่อย่างสบายไม่มีเรา

ฉันทำอะไรไม่ได้มันจะได้ไม่เป็นภาระแกไง
เราก็บอกพ่อมึงให้ฉันไปเถอะเนอะ
นั่นแหละตาเขาก็บอกมึงจะบ้าไง
เขาว่านะเป็นยิ่งกับมึงกูยังไม่เคยคิดที่จะฆ่าตัวตายเลยเขาว่า
เราต้องสู้ไปเพื่อหลานหลานมันจะได้อยู่รอด

พิการทั้งตัวทั้งทั้งร่างกาย
ตาสู้มาตลอดชีวิตทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว
ร่างกายก็ไม่ได้เต็มร้อยแต่ว่าใจเขาเต็มร้อยมาก

เพราะเราไม่มีจะกินไงก็เลยต้องสู้
ตอนนี้เขาปลูกข้าวโพดก็คนเดียว

ตาเขาต้มนะไม่ใช่ยายต้มนะ

มาต้มข้าวโพดเสร็จตาแพ็คแข่งเสร็จก็

ทำที่ให้นั่งอย่างดีนั่งบนถัง
จะเห็นรถซาเล้งเก่าคันหนึ่ง
จะมีผู้หญิงสองคนนั่งอยู่ข้างหลัง
คือจะรู้เลยว่านี่คือเป็นรถคุณตากับคุณยาย

เขาก็จะบอกข้าวโพดต้มไหมคะ
ต้มถุงละยี่สิบแบบเนี้ย เอาข้าวโพดต้มไหมคะ โอ้ยได้เยอะเยอะเลย แต่ตอนที่ฝันนะฝันตอนเรายังไม่ได้ขาเจ็บมันนะ
ก็อยากได้รถไอ้คันเก่า
แล้วเราก็นั่งข้างหลังค่ายไป

ก็จะเปลี่ยนเลิกปลูกข้าวโพดนะ
จะมาปลูกพวกกล้วยพวกอะไรแทน

เราก็จะได้ ทำงานเบาหน่อย
เขาคาดเราก็ไม่ได้

เราขาดเขาเราก็ใครจะปลูกของให้เราขาย
แล้วเขาขาดเราไม่ได้ใครจะขายให้เขา

แต่ว่าเขาเป็นค่าให้เราต่างคนต่างพึ่งกัน

จนกว่าคนใดคนหนึ่งมันจะหมดลมไปก่อน

เราก็ไปเอาพบภูมิหน้าใหม่แล้วกัน

เคยอดนะคะเพราะว่าถ้า

เขาจอดอยู่ก่อนแล้วว่าแต่ทีนี้มีรถอะเขาดันเข้าเลี้ยวเข้าก่อน

เลี้ยวเข้าก่อนเขาก็ไม่หันมามองทางเราหรือเขาบอกว่าเขาไม่เห็น
เขาออกมาก็พอดีปังเลย

วินาทีนั้นใจมันเป็นยังไงครับตา
ใจมันไงมันวิวเลย
เพราะเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไง
ก็เลยตกใจว่ามันเกิดได้ยังไง
ก็เลยบึ้งไปนั่นแหละไปหาเขา
แล้วเป็นยังไงบ้างครับวันนั้นอุบัติเหตุ

ไอ้กระดูกโผล่ตรงนี้แล้วก็ผ่าตัดนี่เอากระดูกเข้ามาแล้วเอาเหล็กใส่อะค่ะ

แล้วพักรักษาตัวอยู่นานไหมครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลก็ประมาณเดือนหนึ่ง
พอตอนนี้ออกมาที่บ้านแล้วเนี่ยครับดูแลกันยังไงอะครับตา
ตาก็ช่วย หาให้เขากินมั่งอะไรมั่ง
แล้วก็เวลาเขา
เขาถ่ายหรือเขาปัสสาวะอะไรก็คอยดูเขา
เพราะว่าเข้าห้องน้ำเช็ดก้นเองไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้ไง
เขาต้องเอาไอ้กระโถนมาลองให้เรา

ตอนนี้พอมันเก็บมากเข้านะครับคุณผู้ชมก็เลย

ค่ะตอนนั้นคิดจริงค่ะ

ที่ยาที่เขานั่นว่าจะหยิบมากิน

สักวันหนึ่งมันก็ดีเองแหละ

ต่ำใจอยู่ไหมครับ ไม่แล้วค่ะเพราะว่าพอเขาปลูก
เรามาคิดว่าเขาต้มแล้วล่ะให้เราไปนั่งมีที่นั่งขายข้าวโพด
เราก็ ยังว่ามีทางออกยังได้รายได้มั่งค่ะอืม
เขาต้มให้เราเสร็จแล้วเราก็ไปขาย ยายขายตรงไหน?
หน้าโรงพักอ่าวน้อย แขกไปใครมานะครับ
เผื่อผ่านไปผ่านมานะครับแวะอุดหนุนด้วยนะ
ข้าวโพดหวานหวานนะครับหวานไหมลูก หวานค่ะ
ไหมลูก ก็เป็นข้าวโพดต้มนะครับ อร่อย
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สุจริตนะครับแล้วก็ต้องสู้
แล้วก็ต้องดิ้นลนกันใช่ค่ะนะครับในตอนนี้เห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ย
ตาเองก็แข็งแรง แข็งแรง แข็งแรงมาก ครับ
ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับตาครับเห็นบอกว่าในภาพชีวิตบอกว่า
ตาไปเผาตีงูเหรอครับ ตอนนั้นไปเป็นลูกจ้างเขา
วันหนึ่งมันมีงูขึ้นมาเขาก็สั่งตีงูให้ตาย
พองูตายเสร็จทีนี้พอมันตายแป๊บสักเดียวหนึ่ง
ลูกมันออกมา ฮะ เยอะแค่ไหนครับ โหเป็นร้อยแหละ
ออกจากท้องแม่มันมาเจ้านายก็เลยสั่งให้กระทืบให้หมด
แล้วก็เผา ไม่เหลือเลย ผมขอโทษครับแล้วที่มือเนี่ย
จริงจริงตาครบหมดครบหมดมันเกิดจากอะไรครับ
ข้างนู้นโดนอะไร ครับ ครับ ครั้งเนี้ยนะที่ เสียนะ รถทิ่ม
แล้วมันเป็นบาดทะยักษ์ ต้องตัด อะหนึ่งละ ต้องตัด
แล้วนี่แหละครับข้างนี้ล่ะ ข้างนี้ข้างนี้ก็โดนไฟเหมือนกันเนี่ย
ไฟไหม้ทั้งนั้นเลยเนี่ย ตาไปทำอะไรถึงได้โดนไฟอะครับ?
ก็นี่ไงเผาทองแดงขายไงเก็บของเก่ามาก็
แล้วก็ไปรับตามร้านมั่งมาแกะมาเผามาทุบ แล้วยังไง
ไปพลาดยังไงอะครับโอ้เนี่ยนี่ค้อนทุบตรงนั้นแล้วเนี่ย
ค้อน ทุบทุบเหล็กอะ พาด พาดคอตัวเอง พลาด พัวออกเลย ค่ะ จ้ะ
แตกเลย พอโดนไฟบวมแล้วมันจะเขียวเหมือนกับ
ก็ต้องตัดอีก โถพ่อคุณดูสิ นี่ ต้องตัดอีก
หมดเลยด้วยตรงนี้ มันไม่ใช่แค่นิ้วเดียวด้วยนะ ไม่มีเลย
อันนี้มันหมดเลยนะ ยังไม่หมดเท่านั้นขออนุญาตนะครับ
ครับผม มาดูที่เท้าสองข้างมันเกิดอะไรขึ้นครับตาครับ
สองข้างนี้โดนเพื่อนเผา เพื่อนเผา ก็เมื่อก่อนนี้เรา ฮะ ก่อนนี้
ขู่กันนะกะว่าเดี๋ยวเขาก็เขาไม่ได้โกรธแค้นอะไรกันหรอกคือว่าจะแย่หยอกไง
พอจุดเขาเรียกไฟเย็นนี่เขาก็นึกว่าฟัน มันก็ติดกับกางเกงขาบานนั้น
จ้ะพอติดขาบานแล้วทีนี้มันก็เอาออกไม่ทันไงมันก็พองหมดเลยเดินไม่ได้หลายเดือน
จริงแล้วมันก็คือแบบมันเหมือนมันเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นอย่างนี้เหรอฮะ ใช่
มันเป็น แต่ตอนนั้นเราทำงานหนักด้วยไหม
โอ้อดนอนหลายคืนท้องงานศพอะ
โถดูสิ หลุดหมดเลยเนื้อ ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ
ผมได้ยินมาเยอะต่อเยอะแล้วนะ ที่เขาบอกว่างูก็อาฆาตเหมือนกัน
ใช่ เชื่อ เขาเรียก ว่า ตาเชื่อใช่ไหมครับ ว่า เกิดจาก สาเหตุนี้
ใช่ ตามีปัญหาในในเรื่องของของดวงตาด้วยป่ะครับ ใช่
สายตามันมันมันยังไงมันมันมองไม่ค่อยเห็นฝ้าฟาง ฝ้าฟางแล้ว
ครับ มาตอนนี้มันยังไงล่ะ ยิ่งไปเจอแสงมากๆน้ำตามันจะไหล
เราต้องใส่แว่นช่วย แล้วมันส่งผลกับการใช้ชีวิตประจำวัน
ยังไงบ้างครับตา มันก็ส่งผลแต่มันมัน ยังไงล่ะ
เราไม่ยอมแพ้มันอะ แล้วอย่างนี้ตาจ๋าแล้วตาขุดดินขุดอะไรตาทำได้
มันเป็นความสามารถอะ หรือความพยายามอะ ความสามารถบวกความพยายาม ใช่
เราเอาแรงที่เรามีกำลังที่เรามีทำเข้าไป สักวันหนึ่งมันก็ได้
ถึงมันไม่ได้มากแต่มันก็ได้ ตาจ๋ามีอะไรอยากจะบอกกับยายไหม
เมื่อมีลมหายใจก็อย่าไปคิดเพราะเรายังมีภาระเยอะ
เราก็พยายามสู้มันต่อไปอย่าไปยอมแพ้มัน โชคชะตา
มันสู้เราไม่ได้หรอก ถ้าเราสู้
ยายล่ะครับมีอะไรอยากจะบอกกับผู้ชายที่แสนดีคนนี้
ก็เห็นเขาเหนื่อยอะค่ะก็สงสารเขาเขาเหนื่อยตั้งแต่
หนุ่มยังแก่เขาช่วยกันมาเขาก็เหนื่อยนะ
ถ้าช่วยกันสู้กันจนหมดลมหายใจอะค่ะ
โฟกัสเย็นกลับมาจากโรงเรียนหนูช่วยตากับยายทำอะไรบ้างนะลูกทำอะไรบ้าง
ช่วยล้างชามค่ะแล้วก็กวาดบ้านแล้วก็ ปัดที่นอนให้ยายค่ะ
โฟกัสรักตากับยายไหม รักค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกตากับยายไหม
ขอให้ตากับยายมีความสุขมากนะ

ครูน้อยครูเข้ามาในบ้านหลังนี้ได้ยังไง
เป็นคุณครูที่เคยสอนน้องโฟกัสตั้งแต่อนุบาลค่ะ
ตอนที่ว่า อนุบาลเขาจะมีโครงการเยี่ยมบ้านเด็ก
เพราะว่าต้องไปดูบ้านให้ถึงที่เลยว่าสภาพการอยู่เป็นยังไง
พอไปเห็นสภาพบ้านก็ข้างมันก็จะลกไปหมดเลย

แล้วก็อยู่ในสวนก็คือเห็นแล้วก็น่าสงสาร
พอมีแบบทุนการศึกษาเราก็จะเสนอชื่อน้องไป
เพราะน้องก็เรียนดีเขาเขาเป็นเด็กเรียนดี
ยายครับถ้าเกิดวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิต
ยายจะนำทุนไปทำอะไรก่อนเลยครับอันดับแรก
ซื้อรถกระป๋อค่ะให้ตาขับ พายายไปขายของนะคะ
จะได้มีชีวิตต่อไปเรื่อยค่ะ
เพราะว่าสงสารตาทำแกจะทำไม่ไหวแล้วอะค่ะ
ถ้าให้เขาทำสบายหน่อยแกจะได้อายุยืนขึ้นอีกหน่อย
ผมเห็นด้วยโถเห็นสภาพตาขอโทษจริงนะแบบ
เห็นใจเลยครับมันก็ลำบากนะ
กับที่จะต้องคอนโทรด้วยแล้วก็จะอายุมากขึ้น
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวนะครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับคนหนึ่งเป็นขาอีกคนหนึ่งเป็นแขน
แต่ทั้งยายบูลและตายัดต่างเป็นหัวใจของกันและกัน
และยังเป็นลมหายใจให้กับหลานตัวน้อย
ได้มีชีวิตเพื่อสู้ต่อไปในวันข้างหน้า
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของยายบูลนะครับ
จากจังหวัดประจวบคิริขันให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

สำคัญที่ครอบครัวของคุณยายบูลนะครับ

การตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วเชิญยายบูลมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
จ๋าคำถามมีด้วยกันห้าเรื่อง

แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในบ้านนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้

เรื่องที่สองจังหวัดประจวบคิริขัน
เรื่องที่สามสุรพลสมบัติเจริญ
เรื่องที่สี่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหก
เรื่องที่ห้าธอมกับเจอรี่

เรื่องข้าวโพดครับ
ยายบูลขายข้าวโพดต้ม
ถ้านับว่าเป็นอาชีพเราเนี่ยขายมานานกี่ปีแล้วยาย
ก็สิบหกปีค่ะ
แสดงว่าสู้กันมาตลอดเลยเหมือนกันนี้

เพราะว่าอะไรรู้ป่ะยายจริงแล้วมันก็มีหน้าที่ข้าวโพดถูกบ้างแพงบ้างเนี่ย

ถือว่าเป็นรายได้ที่เลี้ยงครอบครัวมานะครับ ค่ะ

รับเขามาหรือว่าปลูกตั้งแต่สาวเลย
รับเขามั่งแล้วก็ปลูกเองด้วยค่ะ

มันจะได้ไม่ต้องไปรับเขาก็ประหยัดไปอีกนะคะ

จะได้เก็บเงินทองได้นะครับ

ไม่ขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ ขายเท่านี้ ถุงนึงมันมีกี่ฝา
อะครับประมาณ ถ้าฝักใหญ่ก็สองฝัก ถ้าฝักเล็กก็สามฝักค่ะ เอาล่ะเกี่ยวกับข้าวโพดนะครับ วันนี้นะครับ
ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ ข้าวโพดต้มมาเรียบร้อยเลย พร้อมค่ะ

อันนี้คือตัวอย่างนะคุณผู้ชมนะ

ฝักนะครับแล้วก็ใส่ถุงใหญ่นี่นะครับแล้วเดี๋ยวไปวางตรงโต๊ะนั่น
ยายแบบนี้ขายถุงเท่าไหร่ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทค่ะ
ก็ตีสักฝักละสิบบาทคุ้มนะคุณผู้ชมจริงแล้วฝักมันใหญ่มากเลย
แล้วน่าจะหวานมากด้วยนะ จ้ะ นะครับแบบนี้นะยายนะ
ยายต้องการผู้ช่วยไหมจ๊ะค่ะเอาหลานสาวจ้ะหลานสาวนะ
มาลูกโฟกัสมาช่วยคุณยาย
ถุงละยี่สิบบาทให้โฟกัสเดินขายค่ะยายเจอโจทย์ข้อนี้ยายจะพยายามทำให้ดีที่สุด
ช่วยเชียร์ยายด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว

หนึ่ง
อยาก
หนึ่ง สอง
สอง
ไม่มี

สิบเอ็ดแล้วค่ะยาย

กี่ถุง
สิบเอ็ดแล้วค่ะ

ลูกมันสิบสามค่ะ สิบสามแล้วนะครับ
สิบสี่แล้วนะครับ
เหลืออีกสามถุงนะฮะสิบห้าแล้วครับยาย สิบห้าแล้วครับ ยายถุง อ้าวนี่ถุงนึงลูกแล้วครบแล้วอีกถุงนึง
ใส่เลยใส่เลยมานี่มาเรื่องถุงนึงสิบเจ็ด
คล่องมากเลยนะเนี่ย คุณยาย เขาช่วยอย่างนี้ตลอดเลยหรือเปล่า
ช่วยค่ะ ค่ะ เขาช่วยนะ โฟกัสหนูเก่งมากเลยนะลูก
เขาไปเร่งยายด้วยนะยายเร็วยายเร็วเร็วเร็วเร็ว
นะครับ คิดว่าทำได้ไหมคุณยาย ก็อยากให้ได้อะค่ะ
หมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ค่ะ
ขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับไป
ยายครับยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หยัดนะครับแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ตายัดขึ้นมาตอบครับ

ก็คือเรื่องจังหวัดประจวบคิริขัน
เรื่องสุรพลสมบัติเจริญ
เรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหก

ตาชอบนักร้องอะค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวคุยกับตานะครับขอบคุณนะครับยาย
ขอเชิญตาหยัดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตาชอบใครอีกนอกจากครูมีไหม

ยอดรัก รุ่งโพธาราม
โอ้โหรุ่นรุ่นเก่าทั้งนั้นเลย

เพลงสุดท้ายก็จะเป็นสิบหกปีแล้ว

เป็นแบบนักร้องชนบทอะ

ก็คือตามงานบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ
แสดงว่าเมื่อก่อนมีงานก็ไปแหละ

รู้ไหมว่าครูสุรพลเกิดจังหวัดอะไร?

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สุรพลสมบัติเจริญ
เกิดที่ตำบลใด

ติดตามสุรพลมาตั้งแต่

เคยฟังเพลงสุรพลมา

จะจำได้สามเพลงคือสาวสวนแตง

ตาก็จำไม่ค่อยได้หรอกเพราะ ประวัติสุรพลตาก็ไม่ค่อยรู้

ตัวเลือกที่สี่แล้วกันตำบลสวนแตง

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ครูน้อยแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ครูน้อย

โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบห้านะครับ
ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณครับเชิญครูน้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ครูน้อย สอนชั้นอะไรครับ ค่ะ
ชั้นอนุบาลค่ะ แปดปีแล้วค่ะ สอนมานานหรือยังครับที่นี่ เด็กเล็กกับเด็กโตใครสอนยากกว่ากัน จริงป่ะ เด็กโตค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กเล็กเราหลอกเขาได้เด็กโตหลอกไม่ได้ค่ะเขารู้ทัน ครูครับบอร์ดที่ผนังเนี่ยใครเป็นคนเอามาติด ฮะ เอาละสิ คำถามอยู่ที่ตัวการ์ตูนนี่แหละ สมาธิดีๆนะครับ ครูน้อยเองค่ะ ค่ะ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวการ์ตูนประจำวันใดมีผมสีชมพู
ตัวเลือกที่หนึ่ง วันจันทร์
ตัวเลือกที่สองวันอังคาร
ตัวเลือกที่สามวันพุธ
ตัวเลือกที่สี่วันพฤหัสสบดี
ห้องครูน้อยก็มีประมาณ หกเจ็ด บอร์ดนะคะ

อย่างบอร์ดที่เห็นก็เป็นบอร์ดสัปดาห์
พอเจอโจทย์ข้อนี้เข้าไปครูน้อยก็ห้าสิบ
แต่ครูน้อยก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะ

ขอตอบข้อสองค่ะวันอังคาร
ตัวเลือกที่สองวันอังคารครับ
เหลืออีกหนึ่งท่านก็คือน้องโฟกัสนะฮะ
ครูจะเลือกเรื่องไหนโฟกัสขึ้นมาตอบ

จังหวัดประจวบคิริขันและธอมกับเจอรี่

เชิญน้องโฟกัสมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ชอบตัวการ์ตูนตัวไหนในเรื่องนี้

เพราะว่ามันฉลาดค่ะ
เวลาธอมกับเจอรี่ทะเลาะกันหนูเชียร์ใคร

เชียร์เชอรี่เพราะอะไรลูกเพราะอะไรทำไมอะ

ยังมีตัวละครที่เป็นสุนัขด้วยนะ

ใช่นะลูกนะเพราะคำถามอยู่ที่สุนัขตัวนี้แหละลูก

สไปร์ใส่ปลอกคอสีอะไร

หนู หมา แมวค่ะ

หนูจำปลอกคอสไปซ์ได้ค่ะ

เอาข้อที่สองสีแดงค่ะ
ตัวเลือกที่สองสีแดงครับ

นี่การ์ตูนเรื่องโปรดของเรานะครับ

จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
คว้าเงินทุนหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
จะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณยายบูลนะครับ
ประจวบคิริขันว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัว
มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

จากเรื่องธอมกับเจอรี่ครับ

ช่วยกวาดบ้านแล้วก็ล้างจานแล้วก็
สบายที่นอนให้ยายแล้วก็หุงข้าวค่ะ
ขอให้ตากับยายมีความสุขมาก
นะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ถูก

ถูก

สไปร์นะครับใส่ปลอกคอสีแดงนะครับ

ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
และกุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอก

มาตัดหน้าชนเปี้ยง หลายเดือนแล้วนะตอนที่ยายทำอะไรก็ไม่ได้
ในธนาคารเราก็หมดเกลี้ยงเลยเอาออกมาซื้อมากิน
แบบว่าใจห่อเหี่ยวมากยายเป็นมือให้เขา
แต่ว่าเขาเป็นขาให้เราต่างคนต่างพึ่งกันก็เลยไม่ท้อ
โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
นำข้าวโพดต้มใส่ถุงจำนวนสิบเจ็ดถุงภายในเวลาสามนาทีนะครับ
ยายบูลทำได้หรือไม่ได้ครับ

เวลาสามนาทีที่เราให้ไปนะครับคุณผู้ชมใช้เวลาไปทั้งสิ้น
สองนาทีห้าสิบสองวินาทีครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวยายบูลนะครับจากประจวบนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เอาละฮะผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องสุรพลสมบัติเจริญครับ
เหตุการณ์ที่ทำให้ผมเสียใจมากที่สุดก็คือนี่แหละคุณยายได้รับบาดเจ็บ
เขาบอกว่ายายเกิดอุบัติเหตุตอนนี้รถมูลนิธิไปส่งโรงพยาบาลแล้ว
ใจมันแวบเลยพอชีวิตอยู่กันมาสี่สิบกว่าปี ไม่เคยมีอย่างนี้เลย

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือสุรพลสมบัติเจริญเกิดที่ตำบลใด
ตัวเลือกที่สี่แล้วกันตำบลสวนแตง

ผิดนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร คงไม่ยอมเลย
สุรพลสมบัติเจริญเกิดที่ตำบลท่าพี่เลี้ยงครับ
มาลุ้นกันต่อแล้วขอให้โชคดีนะครับจากเรื่องนี้นะครับ
ในเรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบห้าครับ
โรงเรียนก็จะมีโครงการเยี่ยมบ้านเด็กก็จะมาเยี่ยมบ้านโฟกัส
แรกก็ไม่รู้เลยว่าทางบ้านเป็นยังไง
เพราะว่าเด็กอยู่ที่โรงเรียนสดใสล่าเริงน่ารัก
บ่งบอกเลยว่าสภาพทางบ้านคือไม่มีพ่อ
ห่วงคุณตาที่สุด
ร่างกายก็ไม่ได้เต็มร้อยแต่ว่าใจเขาเต็มร้อยมากทั้งสองคนเลย
ถ้าวันเสาร์ก็จะเห็นรถซาเล้งเก่าคันนึง
ก็จะมีผู้หญิงสองคนนั่งอยู่ข้างหลังคือจะรู้เลยว่าเนี่ยคือเป็นรถคุณตากับคุณยาย
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตัวการ์ตูนประจำวันใด มีผมสีชมพู
ขอตอบข้อสองค่ะวันอังคาร

ถูกถูกถูกถูก

ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรครูไม่เป็นไร
จริงแล้วตัวการ์ตูนประจำวันจันทร์มีผมสีชมพู
เอาละตอนนี้ครอบครัวของยายนะครับ

ได้รับทุนต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก
มีโบนัสหลังตู้รอให้กลับไปด้วยนะครับ

เพราะเวลาดอกหนึ่งขายได้แค่ยี่สิบวินาทีเท่านั้น

ถ้าพร้อมแล้วไขครับ
มาเลยครูเร็วมา โฟกัสไป

เออ

หลังตู้หมายเลขสองจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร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

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ตอนนี้พ่อก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง

พ่อมีอาการหายใจไม่ออก

ระหว่างนั้นพ่อก็พักฟื้นได้แค่เดือนกว่า
แกก็ออกมาทำงานเหมือนเดิม
ห่วงลูกห่วงเมียห่วงหลาน

นาที